ต่อการที่นายทักษิณไปพูดที่สหรัฐ

และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐมนูล
ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นถึงคำวิพากษ์วิจารณ์
ในเรื่องที่เกี่ยวกับร่างรัฐมนูลของนายทักษิณนะครับ
ขณะที่โฆษกกรรมการร่างรัฐมนูลก็เชื่อนะครับว่า
ต่างชาติจะประมวลข้อเท็จจริงก่อนตัดสินใจว่า
ควรจะเชื่อถือคำพูดเหล่านั้นหรือไม่นะครับ
โดยนายนรชิตสิงหาเสนีโคศกของกรทระบุนะครับว่ากรท.
ยังไม่หยิบยกประเด็นที่นายทักษิณชินวัฒน์
ออกมาวิจารณ์ว่าร่างรัฐมนุนฉบับนี้
ขาดการมีส่วนร่วมของประชาชน
ในการถ่วงดุลอำนาจมาพูดคุยกัน
แต่ว่ายืนยันว่าประชาชนยังมีสิทธิ์เหมือนเดิม
เช่นเดียวกับบทบาทของภาคประชาชน

ไม่เชื่อว่าต่างชาติจะมองรัฐบาลและกรทในแง่ลบ
มันจะ ต่างประเทศเขาไม่ได้พูดอะไรตัวท่านทักษิณพูด พูดในต่างประเทศ พูดในต่างประเทศเลยค่ะ มัน มันจะทำทำให้ต่างประเทศเนี่ยเขาจับตาหรือว่าโฟกัสไทยในแง่ลบด้านนี้มากขึ้นไหมคะ ก็เขาก็คงต้อง ประมวลว่า ข้อเท็จจริงว่ายังไง ถ้าเขาติดตามจริงๆโพลต่างๆข้อโต้แย้งต่างๆประชาชนเข้าใจวิธีการเลือกตั้งไหมพร้อมจะรับได้ไหม
ก็ส่วนใหญ่ก็เห็นว่าพร้อมจะรับได้
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่ค้านกับสิ่งที่ประชาชนต้องการเนี่ยฮะ
นายวรบตังคณานุรักษ์สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
บอกว่าความเห็นของนายทักษิณก็เป็นเพียงส่วนหนึ่ง
ที่ไม่ได้สำคัญไปมากกว่าเสียงอื่นในสังคม
หากกรทจะบรรจุข้อเสนอของพลเอกประวิทย์ในบทเฉพาะการจริง
ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ในชั้นออกเสียงประชามติ
เช่นเดียวกับในดอนประมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ระบุว่าคนของกระทรวงการต่างประเทศเห็นว่าควรมองข้ามบางเรื่องไป
เพราะหากเราไปใส่ใจจะทำให้เรื่องดีในประเทศของเราถูกมองข้ามไป
เราจึงไม่อยากพูดถึงเรื่องที่เป็นปัญหา
ขณะที่นายสุรพงศ์โตวิจักรชัยกุลอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
และสมาชิกพักเพื่อไทยเห็นว่าการไปพูดที่นครนิวยอร์ก
ของนายทักษิณเพื่อต้องการชี้ให้ผู้ฟัง
ได้เห็นถึงสภาพข้อเท็จจริงที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยขนาดนี้
เพราะพยายามชี้ให้เห็นว่าประเทศใดก็ตาม
ที่ไม่มีประชาธิปไตยเป็นที่ยอมรับของสากล
ก็จะก้าวไม่ทันโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
ก็อยากจะให้คนในรัฐบาลนี้ได้คิดบ้าง
พร้อมตำหนิผู้ที่จัดตั้งกลุ่มคนไปขับไล่ในทักษิณด้วยว่า
เป็นการกระทำของคนเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ คนเท่านั้น
ซึ่งก็เป็นที่รู้กันว่ามีใครอยู่เบื้องหลัง